เร็วนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้ร่วมกับสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้ร่วมกันแถลงข่าวครับ จัดโครงการแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำหนดจัดขึ้นวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้า
ณบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ซึ่งนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีประธานการจัดงาน
ท่านก็บอกว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านค่ะ
แล้วก็มีความยาวตลอดแนวเขตเทศบาลนครนนทบุรีก็สักประมาณสิบกิโลเมตรคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงประชาชนชาวนนทบุรี ทั้งในด้านการเดินทาง การเกษตร การค้าขายการพาณิชย์
รวมไปถึงการทำกิจกรรมทางสายน้ำก็อย่างเช่นการแข่งขันเรือยาว
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้จัดการแข่งขันเรือพื้นบ้านแล้วก็เรือยาวมาแล้ว สิบสาม ครั้ง
วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะอนุรักษ์เพื่อที่จะฟื้นฟูวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาว
อันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มรดกของชาติ รวมไปถึงส่งเสริมการแข่งขันกีฬาทางน้ำ
และอีกหนึ่งสีสันค่ะคุณผู้ชมปีนี้เนี่ยก็คือการแข่งขันนักภาคจิ๋ว
ชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยนะคะ ค่ะ
และในวันเสาร์ที่ เก้า กันยายนนะคะคุณผู้ชมคะเสาร์นี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเลยจะมีขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทาน
และจะเป็นขบวนเกียรติยศอัญเชิญถ้วยพระราชทานไปยังประรำพิธี
ท่าน้ำนนทบุรีจะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่
และจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา เก้าโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ
และในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนะคะ ตั้งแต่ แปด โมงเช้าเลย
จะเริ่มทำการแข่งขันต่อเป็นวันที่สอง
และในช่วงบ่ายสามโมงตรงจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขัน
เพื่อให้ประชาชนทางบ้านได้รับชมคุณผู้ชมสามารถติดตามได้
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราช่อง สามสิบสอง
ไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ พร้อมทั้งมีตลาดนัดถนนคนเดินนะครับ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเอาใจใส่ช็อปกับอาหารอร่อย
ของดีของเด็ดสินค้าราคาถูกผลิตภัณฑ์โอท็อป
สินค้าชุมชนมาตั้งร้านกันณบริเวณถนนประชาราช
ตั้งแต่แยกศรีพรสวรรค์จนถึงท่าน้ำนนทบุรีนะครับ
ให้ประชาชนมีโอกาสได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก
ช่วยลดค่าครองชีพสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน
ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
จะปิดการจราจรบริเวณถนนประชาราช
ย้ำเวลาอีกครั้งตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
หรือหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับ
ก็ไปกันได้นะคะศึกเรือยาวนนทบุรี